เมื่อวานนี้ค่ะมีการแชร์ภาพแล้วก็มีการส่งต่อภาพร่างของคุณแตงโม
คือทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวเคยมีการออกมาขอร้องแล้วว่า
กรุณาเถอะอย่าแชร์ภาพที่มันไม่น่าดูไม่น่ารักของคุณแตงโมเลย
อยากให้ทุกคนจดจำภาพที่สวยงามของเธอไว้
แต่เมื่อวานนี้ค่ะในโลกโซเชียลมีการแชร์รูปภาพนี้เกิดขึ้น
หลายคนก็ออกมาปรามว่าให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวเถอะ
รวมไปถึงคุณกระติกผู้จัดการของคุณแตงโม
ออกมาโพสต์ขอร้องให้หยุดโพสต์หยุดแชร์ภาพร่างของแตงโม
เพราะเชื่อว่าความต้องการสุดท้ายของแตงโมก็คือ
จากไปด้วยภาพที่น่าจดจำ
ขอให้หยุดการกระทำที่ละเมิดสิทธิ
และทำลายความต้องการของโมและคนที่รักโม
และขอความกรุณาคนที่ได้รับภาพดังกล่าว

ชาวเน็ตก็ยังตามเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าคุณกระติก
จากเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนะคะ
เธอเองเนี่ยต้องปิดคอมเมนต์ไปในภายหลัง
คือต้องบอกว่าอันนี้ถือเป็นความเคลื่อนไหว
ครั้งแรกของกติกเลย
หลังจากที่เกิดเรื่องคุณแตงโมพลัดตกน้ำถูกต้องไหม

ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเธอเพิ่งตื่นเหรอ

แต่ก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมค่ะว่า

แล้วก็ภาพดีของคุณแตงโมนิดาดีกว่านะคะ